คุณผู้ชมโอ้โหจะคิ้วขมวดอีกแล้วเหตุการณ์นี้เนี่ย
เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ทวงหนี้ ระหว่างเจ้าหนี้ที่เป็นผู้หญิงแล้วก็ลูกหนี้ที่เป็นผู้หญิงต้องตบตีต้องทำร้ายร่างกายกันเลยค่ะเขา บอกว่าหนี้ที่คงค้างอยู่เนี่ยเป็นหลักล้านนะแล้วคลิปครับ ครับ
ค่ะ คุณผู้ชม ทำไมโหดอย่างนี้นะ
พ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกหลานนั่งดูอยู่ย้ำเตือนเด็กด้วยนะคะ

ใช่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสังคม
คุณแล้วเพจดังเขาเอามาแชร์คลิป
คือเขาบอกว่าคลิปนี้เป็นการทำร้ายร่างกาย

แค่อ่านข้อความแคปชั่นก็สะเทือนใจแล้ว
วิถีชีวิตเจ้าหนี้ไม่ตีก็ไม่ให้

ถ้าไม่คืนก็จะโดนแบบนี้เรื่อยไป
โอ้ยคุณเนี่ยเขียนแบบนี้
แล้วก็บอกด้วยนะคนที่ทำพร้อมติดคุก
เพราะว่าทนไม่ไหวแล้วกับการถูกเบี้ยวหนี้
เปิดเผยด้วยค่ะบอกว่าที่ผ่านมามีผู้เสียหายเยอะ
คิดเป็นเงินกว่า สอง ล้านบาท
แล้วก็ส่วนของเจ้าหนี้เนี่ยเขาบอกว่า

ประมาณเก้าแสนบาทแต่ได้ไม่ครบ

คลิปนี้ออกไปก็คงต้องมีการตรวจสอบกันหน่อยนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็คงต้องไปดูด้วยนะครับ